ที่ตราดที่ตราดก็ตกหนักพี่เบิร์ตพอมันตกมาเนี่ยนะน้ำป่าทะลักเลย
ตราดถึงอ่วมแบบนี้ โอ้โหดูด้านหลัง ด้าน ครับ เนี่ย
แล้วนี่ เห็นแบบเต็มคุณผู้ชมน้ำตกเอ่ยคลองเอ่ย
น้ำมันทะลักท่วมแล้วสะพานที่เชื่อมใช่ค่ะ
สะพานที่เชื่อมสองตำบลนี่ก็น้ำสูงเป็นเมตรเหมือนกันนะคะ
เห็นภาพมุมสูงแล้วสภาพน้ำนี่น่ากลัวน่ากลัวนะ
นักข่าวบอกว่าตั้งแต่บ่ายๆเมื่อวานนี้เนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนักเลยที่บ่อไร่จังหวัดตราด
วัดปริมาณน้ำฝนได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ ครับ
และน้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดเนี่ยก็ไหลสู่น้ำตกคลองแก้วไหลลงคลองบ่อไร่
น้ำมันไหลแรงแบบนี้ระดับน้ำก็เพิ่มขึ้นเร็วค่ะแล้วก็เอ่อไปท่วมบ้านเรือนประชาชน
ใกล้กับน้ำตกคลองแก้วในพื้นที่ตำบลบ่อพลอยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วเนี่ย
ต้องเอาเรือท้องแบนนะออกมาช่วยเหลือมาอพยพผู้คน
แล้วก็สิ่งของต่างหนีน้ำป่าค่ะ
เฝ้าระวังติดตามระดับน้ำตลอดทั้งคืนเลยนะคะ ครับ
นอกจากนี้เนี่ยฝนที่ตกอย่างหนักสองชั่วโมงกว่าเนี่ยมันส่งผล
มวลน้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยก็เอ่อล้นเข้าท่วมสะพานคลองแล
สะพานตรงนี้ถามว่ามีความสำคัญยังไงมันสำคัญสิ
ก็คือตำบลช้างทูลกับตำบลหนองบอนทีนี้ถนนสายช้างทูลหนองบอน
ไม่ต้องพูดถึงโดนตัดขาดโอ้โหสภาพแบบนี้
รถที่ไหนจะกล้าไปวิ่งวิ่งไม่ได้หรอกค่ะ

น้ำข้ามสะพานเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
พี่เบิร์ตระยะทางมันหลายร้อยเมตรมากเลยที่เป็นแบบนี้

บางช่วงก็สูงแบบเกือบเมตรอะค่ะแปดสิบเซนกว่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเอากำลังออกมาช่วยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ทีนี้พอเวลามันผ่านไประดับน้ำเริ่มลดลง
เกือบเข้าสู่ภาวะปกติก็ตอนค่ำแล้วค่ะ
แต่ว่าในพื้นที่ของบ่อไร่เนี่ยยังมีฝนตกต่อเนื่องนะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ